อีกหนึ่งเรื่องโซเชียลที่จริงแล้วเป็นข่าวใหญ่
แล้วก็เป็นข่าว ที่ลงหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่ง มาก่อนหน้านี้อืมอืม ค่ะ
เป็นกรณีคลิปเช้าของนักเรียนที่ไปมีเพศสัมพันธ์กันที่จังหวัดลำปาง
แล้วก็มีเพศสัมพันธ์กันบนโต๊ะคุณครู

มีเพศสัมพันธ์บนโต๊ะของครูหน้าห้องเรียน
มันเลยเป็นคลิปเฉาที่โอ้โห ต้องมาพูดถึง หน่อยหลายคนแชร์กัน
แล้วก็ล่าสุดคือเรื่องนี้นอกจากตัวน้องเองจะเครียดแล้วนะคะ
ผู้ปกครองก็พร้อมที่จะเอาผิดกับมือดีที่ไปเผยแพร่ภาพนี้
ตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ
พันตำรวจโทสราวุธจันมโนนะคะพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเถิน

เปิดเผยกรณีคลิปเฉาของนักเรียนหนุ่มสาวที่ไปมีเพศสัมพันธ์กันในห้องเรียน
ของโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในอำเภอเถิน
ก็มีผู้ปกครองของนักเรียนทั้งสองฝ่ายมาแจ้งความ
ของมือโพสต์คลิปเฉานะคะ
เพื่อเอาผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
ซึ่งคนถ่ายคลิปเนี่ยนักเรียนทั้งสองยืนยันว่า
เป็นฝีมือของเพื่อนในห้องเรียนเองนะคะ
ส่วนคู่หนุ่มสาวที่อยู่ในคลิป
ถ้าเรื่องเงียบจะเรียกมาพูดคุยเพื่อหาทางออกอีกครั้ง
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะเรียกตัวน้องมาสอบปากคำได้
เนื่องจากอยู่ในระหว่างการสอบภาคเรียนสุดท้ายอยู่
แล้วก็อย่างที่บอกไปน้องทั้งคู่พอมีคลิปมีเรื่องแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย
ก็มีอาการเครียด ซึ่งต้องเดินทางไปพบแพทย์นะคะ
ถ้าพร้อมก็จะเรียกทั้งสองคนมาสอบสวนหาข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่งค่ะ